ส่วนสาวคนนี้ต้องบอกว่าเธอนี่ก็สวยขึ้นมาก

ใช่ค่ะสำหรับพี่ส้มเช้งสามชาติ
หรือว่าสมเช้งชิงร้อยนี่แหละนะ

เมาส์มอยกันหน่อยในการดูแลเรื่องของการทานอาหาร
ส่วนเรื่องของการศัลยกรรมนะคะ
พี่ส้มเขาบอกว่าตอนนี้หยุดแล้ว
แต่ที่เห็นว่าบินไปเกาหลีบ่อยทุกเดือนก็คือไปส่งลูกค้า
ส่วนเรื่องเพื่อนซีพี่ชูศรีเชิญยิ้มที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหป่วยหนัก
ส้มเช้งบอกว่าก็ให้กำลังใจเพื่อนเต็มที่
พร้อมชี้แจงด้วยบอกว่าที่เมียพี่ชูศรีเนี่ยภรรยาพี่ชูศรีเนี่ย
ก็ทำแหนมด้วยกันก็ใช้เงินเยอะแต่ว่าโอ๊ยก็แค่แซวกันเฉยเท่านั้นเอง
เกาหลีพอแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็บินทุกเดือนคือส่งลูกค้าเท่านั้นเอง
พอแล้วค่ะจริงมันหน้าพี่มันไม่เต็มร้อย
แต่ว่าได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วเพราะเป็นงานแก้
ป่วยไงเพราะนั่นก็หักโหมงาน
อาจจะเมียใช้ทำแหนมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะแหนมเขาขายดีไง ขาย
ขายอยู่ร้านโหน่งอะแล้วน้ำพริกพี่ก็ไปขายอยู่ร้านโหน่ง
คือคู่กันเลยแหนมกับน้ำพริกคู่กัน
ตอนแรกทุกคนคิดเลยบอกว่าสงสัยได้ยินข้าวต้มฟรีงานพี่ศรีแน่นอน
ตอนนี้หายแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยก็